เอาละครับได้เวลาติดตามข่าวกีฬากับคุณพิชชี่กันบ้าง

นี่นับดูนี่โค้งสุดท้ายของการแข่งขันซีเกมแล้ว
อยากรู้คุณเมื่อเช้านี้ผลงานของนักกีฬาไทย

เมื่อเช้านี้ตอนนี้อยู่อันดับที่สี่ของตารางเหรียญนะคะ
คว้ามาได้สี่เหรียญทองคือตอนนี้อยู่อันดับที่มีหกสิบสามเหรียญละ ครับ
สี่เหรียญทองเมื่อเช้านี้มีจักรยานยิงปืนธนูแล้วก็วิ่ง ห้าพัน เมตร ค่ะ อ่า
เมตรนี่เป็นเหรียญทองเหรียญที่สองของคิรินตันติเวชด้วย
ก่อนหน้านี้เพิ่งคว้าวิ่ง หนึ่งพัน เมตรชัย
ก็เพิ่มเหรียญให้ทัพนักกีฬาไทยนะ
ทีนี้อีกหนึ่งกีฬาที่เมื่อวานเพิ่งจะแข่งขันจบกันไปอย่างฟุตบอลหญิง
ก็แพ้ในรอบชิงชนะเลิศ
ได้เพียงแค่เหรียญทองแดงนะคะเหรียญเงินสิ
ธนิการดังดาเขาก็ออกมาบอกนะคะว่า
ควรจะมีฟุตบอลลีกอย่างจริงจังถ้าหากว่าอยากจะหวังพัฒนาต่อไป
ก็เป็นความพ่ายแพ้นะคะในรอบชิงชนะเลิศต่อเวียดนาม
ศูนย์ประตูต่อหนึ่งโดนยิงประตูในช่วงต่อเวลาพิเศษ
ก็เลยทำให้ ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ซึ่งล่าสุดค่ะธันการแดงดานักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ก็เอามาบอกนะคะว่าอยากจะให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ร่วมกันจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกหญิงให้เกิดขึ้นอย่างจริงจังสักทีค่ะ
เพราะว่าจะเป็นประโยชน์ต่อฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ก็จะได้จำลองสถานการณ์การแข่งขันจริง

ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยก็จะเก็บตัวร่วมกัน
ต่อเมื่อมีทวนาเมนต์แข่งขันเท่านั้นนะคะ
ถ้าอยากจะให้ฟุตบอลหญิงลีกก็อยากให้เป็นรูปร่างจริงจัง
มันเป็นสิ่งที่ ประเทศเราควรมีจริง
อย่างตัวหนูไปเล่นลีกต่างประเทศ

หนูได้แก้ไขตัวเองในทุกแมทมีทุกอาทิตย์
แต่เราเก็บตัวซ้อมกันเก็บซ้อมจริงสองสามเดือน
แต่ว่าเราไม่ได้ทดลองในสถานการณ์จริงไม่ได้รับความกดดันจริง
เราแค่ลงทีมซ้อมลงทีมแล้วมาแข่งเลย
ซึ่งมันไม่ใช่สถานการณ์จริงที่เรามาเจอแบบนี้

หนูว่าบ้านเราควรพัฒนาที่จะแบบมีหลีกให้เราอะไร

ที่แบบให้ฟุตบอลหญิงมันแบบได้ทำอะไรมากกว่านี้

โดยทัพนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
จะเดินทางกลับมาถึงที่ไทยที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
วันที่ สิบ ธันวาคมนี้เวลา สามทุ่มครึ่งค่ะ ก็ไปรับไปให้กำลังใจพวกเธอ กันได้นะ พยายาม เต็มที่แล้วจริงๆ เมื่อวานนี้โอ้โหสู้จนแบบ เก้าสิบ นาทีก็แล้ว จนต้องต่อเวลาพิเศษแล้วมาแพ้ไปลูกเดียวน่าเสียดาย ครับอะฮะ ค่ะ ครับก็คือทำสุดฝี